คุณผู้ชมคะพาไปดูนาทีชีวิตค่ะ
ที่ตำรวจชิลีเร่งเข้าให้การช่วยเหลือหญิงชรานะคะ
ที่ติดอยู่ภายในบ้านแล้วก็กำลังถูกไฟไหม้บ้านอยู่เลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจในกรุงซาเดียโกของชิลี

เพื่อช่วยเหลือหญิงชราที่ติดอยู่ในบ้านที่กำลังเกิดไฟไหม้
แล้วก็กำลังถูกควันไฟหนาทึบปกคลุมเลยนะคะ
ซึ่งก็จะเห็นว่าหญิงชราผู้เคราะห์ร้ายคนนี้อยู่ในบ้านซึ่งมีรั้วเหล็กกั้นอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามอย่างหนักเนี่ยค่ะใช้แฉลงงัดเหล็กออกแข่งกับเวลา
ก่อนที่ไฟจะลุกลามมาถึงในที่สุดก็เข้าไปถึงตัวหญิงชรา
แล้วก็ดึงตัวคุณยายออกมาได้
มีรายงานว่าคุณยายมีแผลจากการถูกไฟไหม้ประมาณร้อยละสามสิบของร่างกาย
แต่คุณยายยังมีกำลังใจดีเชื่อว่าน่าจะฟื้นตัวได้ในเวลาไม่นานค่ะ
เจ้าที่ไม่สามารถเข้าช่วยเหลือเยาวชนอายุ สิบหก ปีออกมาได้ทัน
สุดท้ายเนี่ยก็พบเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณอยู่ภายในบ้านหลังนี้
หลังจากเพลิงสงบลงแล้วนะคะ